วันนี้หัวหน้าพักอนาคตใหม่ขอเลื่อนการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาจัดชุมนุม
ขณะที่พลเอกประยุทธ์ไปพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิด
เพื่อดูแลการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชนในช่วงปีใหม่
มีผู้หญิงคนหนึ่งมาพูดต่อหน้าว่าเบื่อนายกนะครับเจาะประเด็นจากรายงานครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิดเป
ดโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน ปีใหม่ปลอดภัยเมาไม่ขับ ตรวจเยี่ยมการตรวจสอบว่าระดับแอลกอฮอล์ของพนักงานขับรถ พร้อมโชว์เป่าเครื่องวัดระดับแอลกอฮอล์ก่อนเดินพบปะประชาชน

ได้ถามผู้หญิงคนหนึ่งว่าเบื่อนายกหรือไม่
ได้รับคำตอบกลับว่าเบื่อ

นายศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐ

ให้แก่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ประธานกรรมาธิการปปชพร้อมระบุ

ก็ขอให้มาตั้งใจทำงานร่วมกัน

สสบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐ

ก่อนที่ต่อมานายภัยบูลจะออกมาชี้แจง

ตัวเองไม่ได้มอบกระเช้าให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ

เพราะมองว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอโทษ
เป็นเรื่องของนายศิระเพียงผู้เดียว

กรณีที่ดินของนางสาวปรินาไกรคุบ

คณะกรรมาธิการจะเข้าไปตรวจสอบ
ดำเนินการต่อเจ้าหน้าที่ทันที

ที่ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาวันพรุ่งนี้
กรณีนัดรวมตัวแสดงออกทางการเมือง

จะมอบหมายทนายความไปสนปทุมวัน

ภารกิจไปร่วมงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มงค์

ที่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่ขอนแก่น

เนื่องจากเป็นการเคลื่อนไหวชุมนุมอย่างสงบ

ไม่มีความจำเป็นต่อแก่นำของพักอนาคตใหม่

ยังได้ประกาศรับรองนายสมศักดิ์คุณเงิน

เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต
จังหวัดขอนแก่นเขตเลือกตั้งที่เจ็ดอย่างเป็นทางการแล้ว
ซึ่งนายสมศักดิ์เดินทางไปรับหนังสือรับรอง
จากกรกตเป็นที่เรียบร้อย